หมุนคือเหมือนรถเดินหน้าแต่ที่นครปฐมค่ะล้อไม่ได้หมุนอย่างเดียวนะคะ
ล้อบินด้วยแล้วเป็นรถบรรทุกอะคุณ
ล้อมันใหญ่แล้วก็หนักมากและที่สำคัญมันไม่ได้บิน
แล้วก็ไปตกเฉยมันไปตกใส่หัวพ่อค้าส่งน้ำคนหนึ่ง

แล้วบินมาแบบสังเกตจากกล้องดูแล้วมันแรงมากนะคุณผู้ชม
ฮะเนี่ยครับสลบเลยนะ
ใช่ค่ะคือโอ้โหไม่คาดฝันจริง
คือคนที่ถูกล้อกระแทกศีรษะอย่างจัง
นั่นคือนายกิติเทพเตชะตะติจินดาอายุยี่สิบหกปี
เป็นพ่อค้าส่งน้ำนะคะยืนหันหลังกำลังยกถังน้ำดื่มไปส่งให้ร้านขายของชำ
ริมถนนซอยอยู่ห่างถนนเพชรเกษมสิบเมตรค่ะ
อยู่ปากทางเข้าวัดลาดประเขา
ล้อรถบรรทุกไม่รู้ลอยมาจากไหนค่ะ
แต่มันกระแทกเข้าไปที่หัวเขาอย่างจัง
แทกหัวเขาไม่พอพอกระแทกเสร็จปุ๊บหัวเขาไปฟาดกับรถอีกรอบหนึ่งด้วย
แล้วก็ซุดลงไปนิ่งอยู่ที่พื้นเลย
มีเลือดออกที่ดวงตาซี่โครงหักศีรษะบวมปูดอาการสาหัสเลยนะคะ
ตำรวจรีบเข้าตรวจสอบพื้นที่
แล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์
ในจุดเกิดเหตุมีรถกระบะเชฟโรเล็ตที่บรรทุกแกลลอนน้ำอยู่เต็มคันของผู้บาดเจ็บจอดอยู่

รถบรรทุกพ่วงยี่ห้อฮีโน่จอดอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาไปราชบุรี
ปรากฏว่าล้อหลังแถบขวาของตัวรถเนี่ย
หลุดออกไปหมดเลยเหลืออยู่ล้อเดียวเท่านั้นเอง
มีนายอนุชิตรุดวันคนขับรถบรรทุกพ่วงยืนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เขาเล่าให้ตำรวจฟังว่าก็ขับรถมาดีนะกำลังมุ่งหน้าไปราชบุรี
พอถึงที่เกิดเหตุอยู่ล้อหลังขวามันก็หลุดอะ
มันหลุดออกมาเองแล้วมันก็ไปกระแทกกับขอบถนน
ลอยผ่านร้านค้าข้างทางแล้วกระแทกใส่หัวของนายกิติเทพอย่างจัง
ตำรวจเขาก็ควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็ตั้งข้อหากระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ